เปิดศึกยกที่หนึ่งนี้กันด้วยคุณเบิร์ต
นักสู้หนึ่งสมัยที่เพิ่งพิชิตน้องปังปอนมาในครั้งที่แล้ว
คว้าเงินทุนสะสมเข้ากระเป๋าไป สามหมื่น บาท
และวันนี้คุณเบิร์ตจะเป็นฝ่ายชิงร้องก่อนครับ
วันนี้หน้าผ่องมากกำลังใจดีไงคะคุณป่า
เดือนหนึ่งเจอภรรยากี่ครั้ง โอ้เดือนหนึ่งสองครั้ง ก็ประมาณสองครั้ง
งี้ไม่คิดถึงแย่เหรอฮะ มีหน้าเราวันนี้นะ คิดถึงฮะ
มีกำลังใจพิเศษมาพี่เบิร์ตเลยดูมีความสุขดูหล่อ
ดูตัดผมใหม่อะไรใหม่แล้วร้านตัดผมนี่ตัดร้านไหน
ทำไมมันกระจุกกระจิ๊กกระจุกอะไรเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นคะพี่เบิร์ต
วันนั้นกำลังจะไปตัดผมขึ้นเขียงแล้วเรียบร้อยครับ ครับค่ะค่ะ
แถไปแล้วหน่อยนึง กรืดปัตเตอร์เลียนลงแล้ว เริ่มตัดไปแล้ว
เสียงโทรศัพท์เข้ามา พี่ๆทีมงาน กริ๊ง ใครช่างโทรมาขัดจังหวะ
พี่ๆทีมงานฮะ อ่าเบิร์ตอย่าเพิ่งตัดผมนะ อ้าวเหรอฮะ
ห้ามโกนหนวดด้วย แล้วตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ
ก็ใช่ดิฮะ ก็ต้องถอดสิครับ แล้วทำไงฮะ เอ้า
แล้วไม่อธิบายเหรอคะว่าตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่
ผมตามใจรายการอยู่แล้วฮะ โถพี่เบิร์ตไม่ต้องตามใจเขาขนาดนั้นหรอก
ทำไมฮะถ้าพี่ตัดเต็มที่เขาก็เปลี่ยนคนแค่นั้นเองพี่

ถามคุณแนนดีกว่าคุณพี่แนนคือชีวิตคู่เวลาที่ต้องอยู่ห่างกัน
มันมันคิดถึงไหมคะ โหยหาไหม ก็คิดถึงอะค่ะ
ก็แต่ว่าก็คุยกันตลอดทั้ง โชคดีในยุคนี้ที่โทรศัพท์เราสามารถเฟซ
ได้อะไรได้ นี่เป็นช่วงที่เราตกลงกันว่าเราจะต้องแยกกันอยู่คนละ ครับ
จังหวัดเนี่ยนานหรือยังเกือบปีแล้วค่ะด้วยเหตุอะไรคะก็
พอดีพ่อเขาไม่ค่อยสบายด้วยค่ะก็ต้องกลับไปดูพ่อ ซึ่งเดิมทีเนี่ย
อยู่ด้วยกันที่ไหนคะ เวลาคิดถึงทำไงคะพี่เบิร์ต ที่พนัสค่ะชลบุรี
มันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะเนาะ แต่ว่าเวลาแค่เห็นกัน แต่ว่าเรื่องจริงค่ะ
แค่ถามกันว่าเหนื่อยไหมแล้วก็โอเคแล้วพอแล้วแค่นี้ ช่วงแรกๆที่จะ
ต้องห่างกันที่จะต้องทำใจมันยากขนาดไหนพี่เบิร์ด
ผมสองคนเนี่ยเรื่องของหัวใจนะว่ามีคนนั้นคนนี้ไหมอะไรเนี่ย
ไม่เคยมีเลยสำหรับเราสองคนมาเลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
มันรู้สึกอุ่นใจสบายใจถึงจะห่างกันแค่ไหนก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ โอเคจะไหวอยู่ ความสบาย
ใจสูงเพราะว่ามีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
เพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยวอกแวกเลย เวลาห่างกันห่วงเรื่องอะไรคะคุณแนน
ช่วงนี้ไม่ค่อยห่วงค่ะเพราะว่าเขาเลิกเล่าเลิกบุหรี่ได้อะค่ะ

แล้วปกติคุณเบิร์ตเนี่ยเขามีนิสัยเป็นยังไง
เมื่อก่อนยังไม่มีรถยนต์ใช่ไหมคะก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปร้องเพลงกัน
พอเขาเมาก็ต้องเอาพี่เบิร์ตกลับบ้านซ้อนมอเตอร์ไซค์
จากชนบุรีมาถึงพนัสอะค่ะ โอ้โห
แล้วทำไมถึงเลิกได้อะคะ บุหรี่นี่เขาแบบร้องเพลงแล้วเสียงไม่ค่อยมี
เขาก็เลยเลิกบุหรี่ ผมหักดิบเลยมันอยู่ที่ใจอะเนาะ ใช่ครับ
แต่ถ้าพ้นจากสามวันไปแล้วถ้าเลิกได้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว
เราต้องต่อสู้กับหัวใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเลิกเล่าอะค่ะคุณพี่เบิร์ต
เล่านี่น่าจะเป็นของเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า จริงๆเนี่ยบุคลิกของพี่เบิร์ตนะ
ดูเป็นแบบแบดบอยดื้อหน่อยนะแต่จริงแล้วเวลาคุยกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่า
คนนี้เป็นคนดีจากเนื้อแท้จากที่จะต้องดูแลภรรยาก็ดิวกับภรรยาว่า
โอเคคุณพ่อไม่สบายแล้วจะต้องมาดูแลคุณพ่อแล้วก็ดูแลคุณพ่อได้เป็นอย่างดี
วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณแนนก็ยังเป็นสามีที่ดีด้วย
ภรรยาขอร้องอะไรทำให้หมดอันนี้เป๊กอะนิยมคนที่รู้หน้าที่ว่าควรต้องทำอะไร
ขออนุญาตปรบมือให้กับพี่เบิร์ตค่ะเท่มากจริง
ขอบคุณครับ ก็ดีต่อสุขภาพดีต่อเรื่องของการเงินด้วยจะได้มีเงินเหลือ
ในชีวิตต่อสู้อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยก่อนจะแข่งเกมในรอบนี้
คุณพี่เบิร์ตมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่แล้วก็ภรรยาบ้างคะ
คือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่ก็รับประกันว่าจะพยายามรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด

เท่มากคุณพี่แนนได้ยินสามีพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง

จะเดินขึ้นมาหอมแก้มเขาเลยค่ะพี่แนน

ก็ต้องการเงินทุนไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับสำหรับคุณเบิร์ต

เรามีตัวช่วยให้ทุกครั้งนะครับที่เริ่มใหม่นะครับ

อินโทรยกที่หนึ่งของคุณเบิร์ต มาเลยครับ
เพลงนี้ ยากมากครับเพราะว่ามาตรฐานของนักร้องคือสูงมากคนนี้
เพลงนี้เพลงอะไรคะ ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอฮะ
แล้วก็มันเป็นภาษาอีสานกึ่งไทยอย่างนี้ครับ ค่ะ
ถ้าเป็นปัญหาสามารถใช้ตัวช่วยได้เลยตั้งแต่เพลงแรก
ขอถามคุณซิมหน่อยว่าคุณซิมเพลงนี้รู้จักไหมคะ?

ยากอยู่ค่ะ คำเยอะ
ก็การันตีมาแล้วนะนักสู้ของเราทั้งสองท่านบอกเพลงนี้ยากนะคะ
นี้ยากคำเยอะ
ครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นตัวช่วยนะครับ
มีทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับเลือกใช้ได้ตลอดเลยนะครับ
คุณเบิร์ตในเพลงยกที่หนึ่งนี้คุณเบิร์ตจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

รอบนี้ค่ะใช้ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะคะ

รอบครอบไว้ก่อนค่ะครับเอาละครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับหมายเลขหนึ่ง สองหรือสามนะครับคุณเบิร์ต

คำเดียวนี่แหละฮะที่มันไม่คล่องปาก

เอาละครับต้องการแค่ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
มาดูกันคุณเบิร์ตเลือกแผ่นที่สองนะครับ

คุณเบิร์ตได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงครับ
ไม่ได้เป็นตัวช่วยที่ต้องการนะคะ
แต่ก็อาจจะดีกว่าด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดเพลงที่จะเปลี่ยนนี่มันง่ายกว่าเพลงนี้

ก็คือหล่อแล้วมีไดไอซ์ลอยมาเลย

ใจสารภาพ ใจสารภาพ ใจสารภาพ

เอาจริงผมไม่กล้าร้องจริงตอนนี้ไม่กล้าร้องมนแคน

กับเพลงนี้ที่ไม่เคยร้องเลย

โอ้เข้มข้นนะเข้มข้นตั้งแต่สตาร์ทเลยนะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
แต่ว่ามันมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
คุณเบิร์ตจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตกลงใช้เพลงของคุณก๊อตเป็นเพลงยกที่หนึ่งแทน

ซึ่งหน้าพี่เบิร์ตคือไม่มั่นใจทั้งสองเพลงเลยคุณผู้ชม

วันนี้ประเดิมร้องเป็นคนแรกด้วย

ผู้ชายคนนี้ค่ะทำเรื่องให้เราได้ประหลาดใจมาอยู่เสมอนะคะ
หวังว่าวันนี้จะทำเรื่องประหลาดใจอีกเช่นเดิมแต่หวังว่าความประหลาดใจจะเป็นเรื่องดี

ที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล

ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ

ศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไปจากกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม
จบไปแล้วสำหรับเพลงใจสารภาพ
ที่คุณเบิร์ตเอ่ยปากว่าไม่เคยร้องมาก่อน

จนจบแบบไม่มีสะดุด
ช่วงหน้าเป็นการประเดิมเพลงแรก
บนเวทีของคุณซิมมาเอาใจช่วยเธอกันนะครับ

รู้สึกแบบทำไมชีวิตถึงได้แย่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้
บางทีมีเงินติดตัวในกระเป๋าไม่ถึงสิบบาทเลย
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
มีหนึ่งคนต้องกลับบ้านนะครับ

ผู้ที่ได้อยู่ต่อก็คือ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน